แต่เราไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อเนื่องกันบ้างนะคะ
เพราะว่าเกิดขึ้นกันหลายพื้นที่ค่ะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเตือนภัยกันด้วย
กรณีที่นักเรียนชั้นม สี่ ได้ยืมรถ จักรยานยนต์บิ๊กไบค์

ปรากฏว่าขับไปชนคนจูงจักรยานที่เขากำลังข้ามถนน
คนขับบิ๊กไบท์นี่เสียชีวิตนะคะ
จุดเกิดเหตุนั้นอยู่บริเวณถนนสายแม่สอดตาก

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบรถจักรยานพลิกคว่ำอยู่กลางถนน
ที่เป็นจุดกลับรถเนี่ยนะคะสภาพรถนี่พังยับเลย
ใกล้กันพบตัวนายจ่อทะเวยอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวพม่านอนสลบจมกองเลือดอาการสาหัสเลยค่ะ
หน่วยกู้ภัยต้องรีบช่วยเหลือนำตัวไปส่งโรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินนะคะ
ทะเบียนหนึ่งกไก่จจานแปดหนึ่งหนึ่งแปดนครปฐมพลิกคว่ำอยู่กลางถนนด้านหน้ารถเนี่ยพังยับเหมือนกัน
และใกล้กับบิ๊กไบท์นี้พบศพนายเฉลิมชัยอรุณพรชัยคีรีอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนชื่อดังในอำเภอแม่สอด
สวมชุดนักเรียนอยู่เลยคุณผู้ชมเสียชีวิตจมกองเลือดตรงนั้นเลยนะคะ
เพราะว่ามีบาดแผลที่ศีรษะเป็นแผลชะกันเลยค่ะ
กลุ่มเพื่อนนักเรียนที่ทราบข่าวไปดูที่เกิดเหตุเห็นเหตุการณ์เห็นเพื่อนแล้วก็ร้องไห้กันระงมเลยนะคะ
แล้วหน่วยกู้ชีพก็นำศพส่งโรงพยาบาลแม่สอดต่อไป
ตำรวจเจ้าหน้าที่ได้สอบถามนายอ่องซานทูอายุ ยี่สิบ ปี ให้การด้วยน้ำตานะคะว่าก่อนเกิดเหตุนั้น ตัวนายอ่องซานทูคือเพื่อนของผู้ตายนั่นแหละ
ขับรถไปพร้อมๆกันนะคะขับรถจักรยานยนต์นี่แหละไปซื้อสินค้าในห้างที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองแม่สอด
พอซื้อเสร็จแล้วกำลังจะขี่รถกลับแต่ว่าผู้ตายได้ขอเปลี่ยนรถกันขี่ค่ะ
โดยนายอ่องซานทูก็บอกผู้ตายว่าให้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ ครับ
แต่ว่าผู้ตายไม่ยอม ใช่ เตือนแล้วนะฮะ
ก็ขี่มาตามถนนเรื่อยนะคะจนกระทั่งมาชนกับรถจักรยานของแรงงานพม่า
ที่เขากำลังจูงข้ามถนนชนกันอย่างแรงทั้งคู่เนี่ย
เด็นคนละทิศคนละทางเลยนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว
นักเรียนชั้นมสี่นี่แหละเสียชีวิตค่ะที่เกิดเหตุ
แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปนะคะ